ถ้าพูดถึงพญานาคเนี่ยต้องบอกว่ามีคนในวงการบันเทิงหลายๆคนนะคะที่เคารพบูชาอยู่
หนึ่งในนั้นก็คือพี่เอพระสินค่ะคุณผู้ชมที่มีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาในเรื่องของพญานาค
ถึงขนาดที่ว่าทำการวาดภาพพญานาคเก็บไว้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
และด้วยความศรัทธานี้เองเมื่อวานนี้พี่เอก็ตั้งใจไปปักหลักรอชมบ้างไฟพญานาคที่หน้าวัดไทยอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายด้วย
นิมิตอยู่ในเหรียญเดียวกันแต่คนละด้านนะ

โดยรายได้จากการบูชาเหรียญจะนำไปสร้างพระอุโบสถ

ส่วนความเชื่อด้านตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพญานาค
พี่เอกเขาก็มีมาฝากเหมือนกันนะคะ
เลขเจ็ดเนี่ยฮะเลขเจ็ดก็จะเป็นเลขของพญานาคอยู่แล้ว
แต่จะผสมกับเลขอะไรนั้นเนี่ย ปู่ศรีสุโธท่านก็
เจ้าย่าเนี่ยก็จะมีห้าเสียนนะครับ
นี่เป็นเหรียญที่รวมเจ้าปู่กับเจ้าย่า
พญานาคก็เลขเจ็ด เจ้าย่าก็เลขห้า
คือผมได้ทำก่อนหน้านี้มารอบหนึ่งแล้ว
ด้วยการบูชาภาพนี่ก็เป็นบูชาเหรียญ
ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาสร้างวัตถุมงคล
ที่เกี่ยวกับพญานาคเพราะตัวเองคิดว่าบารมีไม่ถึง
แต่ก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกว่า
ท่านท่านอนุญาตท่านให้เพื่อที่คนที่บูชาองค์ท่านไป
จะได้มีสิ่งที่เป็นมงคลติดตัวอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้

แล้วก็ผู้บูชาก็มีโชคมีราบมีความสำเร็จ
แล้วอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อแต่อย่างพี่เอพศินก่อนหน้านี้เขาเคยจำได้ไหมที่ถ่ายรูปอยู่อะแล้วในเงาน้ำอะเป็นแบบสะท้อนเป็นรูปคนอื่นใครก็ไม่รู้อะเป็นเหมือนคนแก่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่เอเขามีความเชื่อเรื่องของพ่อปู่เรื่องขององค์พญานาคอยู่แล้วนะคะก็ใช้วิจารณญาณ